มีผู้ที่โพสต์เรื่องราวเพื่อเตือนภัย
สำหรับผู้ที่จะขับรถไปเที่ยวที่ชายหาดบางแสน

ว่าต้องล็อกรถแล้วก็ระวังข้าวของให้ดี
หลังจากที่ผู้โพสต์กับเพื่อนไปจอดรถที่ชายหาดบางแสน
ถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สินในรถไป

แล้วก็ยังไร้หลักฐานที่จะตามจับตัวคนร้าย
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์เล่าเหตุการณ์คนร้ายที่เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในรถยนต์ของเพื่อน เป็นกล้องถ่ายรูปพร้อม memory card และเงินสดรวมมูลค่าทั้งหมดกว่า หนึ่งแสน บาท เตือนคนไปเที่ยวหาดบางแสน ระวังกลุ่มมิจฉาชีพขโมยทรัพย์สินในรถแบบใจเย็น ส่วนกล้องวงจรปิดไม่มีตลอดเส้นทาง
ตำรวจบอกว่าเคยขอให้เทศบาลติดไปหลายครั้ง
แต่ยังไม่มีการอนุมัติ
นางสาวพชรวรรณพานิคมและนางสาวนันทพรโตสุขผู้เสียหาย

แวะรับประทานอาหารที่หาดบางแสน
อำเภอเมืองชนบุรีเมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่ม
และเพื่อนรวมสามคนได้ไปทำงานถ่ายภาพที่จังหวัดชนบุรี
ขากลับได้แวะรับประทานอาหาร
จอดรถที่ริมถนนหาดบางแสน
และมั่นใจว่าก่อนเดินออกจากรถ
เจ้าของรถได้กดล็อกแบบอัตโนมัติแล้ว
แต่ยังไม่ได้ดึงประตูเพื่อรีเช็คอีกที
ผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วโมงเมื่อกลับมาก็พบว่า
สินภายในรถหายไป
หลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรแสนศุกร์
พร้อมขอดูกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุ
แต่ริมชายหาดไม่มีกล้อง
เมื่อไปสอบถามกับทางร้านก็ทราบว่า

พนักงานได้ถอดปลั๊กกล้องออก
ซึ่งได้กลับมาเสียปลั๊กอีกทีก็ช่วงเช้าของอีกวัน
ทำให้ไม่มีภาพคนร้าย
ซึ่งผู้เสียหายทั้งสองคนรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำมาหากิน
และที่สำคัญรูปของลูกค้าที่เธอไปถ่ายก็อยู่ในนั้น
ตอนนี้เดือดร้อนและเครียดมาก
เธอเล่าต่อว่าลักษณะการทำงานของโจรที่มาก่อเหตุนั้น
ใจเย็นแล้วก็มีการวางแผนเป็นอย่างดี
เพราะว่ารักษณะการทำงานเนี่ยใจเย็นมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นขโมยทั่วไปเขาไม่แคร์หรอกค่ะบัตรเบิดใช่ไหมคะ
เขาจะเอาไปหมดเลยแล้วเขาจะโยนทิ้งของขยะเลยบัตรเบิดเขาไม่สนใจหรอก
แต่นี่คือเก็บบัตรไว้ให้เอากระเป๋าสตางค์ออกเอากระเป๋าเครื่องสำอางออก
นางสาวบัวเรียนศรีหาราชอายุสามสิบปีลูกจ้างร้านดังกล่าวเล่าว่า

แต่ก็ได้ยินเสียงคนอื่นพูดกันว่ามีโจรขโมยทรัพย์สินภายในรถที่จอดอยู่
ซึ่งปกติแม่ค้าก็จะคอยเป็นหูเป็นตาดูแลนักท่องเที่ยว
คอยจับตาดูกลุ่มคนร้ายที่จะมาก่อเหตุทุกรูปแบบ
แต่ช่วงนักท่องเที่ยวมีจำนวนมาก
แม่ค้าก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ครอบคลุม
ฝากนักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลตัวเอง
และต้องตรวจสอบทุกครั้งว่าล็อกรถดีแล้ว
ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามต่อตำรวจภูทรแสนศุกร์
แต่ยังไม่มีตำรวจนายไหนสามารถให้รายละเอียดกับเรื่องนี้ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน